มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชมีอุบัติเหตุรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่บรรทุกปุ๋ยกำลังไปส่งให้กับลูกค้าที่สงขลานะครับ
หลบรถกระบะที่ขับปาดหน้ากระชั้นชิดทำให้รถเสียหลัก พลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
หลังจากตำรวจเข้าตรวจสอบกลับพบกัญชาแห้งอัดแท่งครึ่งกิโลกรัมตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
บนถนนสายเอเซียในพื้นที่หมู่เก้า
ตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ

โดยมีกระสอบปุ๋ยจำนวนมากที่บรรทุกมา

ส่วนนายอำนาจบุรีรัฐอายุสี่สิบสองปีคนขับรถพ่วง

กลับพบกัญชาแห้งอัดแท่งครึ่งกิโลกรัม

ขับรถบรรทุกปุ๋ยจำนวนสามสิบเอ็ดตัน
มาจากโรงงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสงขลา

มีรถกระบะติดคอกเหล็กขับแซงรถทัวร์ขึ้นมา
แล้วขับปาดหน้ารถพ่วงอย่างกระชันชิด
หากหลบจนเสียหลักตกข้างทาง
ส่วนกัญชาที่พบยอมรับว่าซื้อมาเสพเอง
กับรถ สไลหลับลงไปเลยนะ ไม่ครับมันผมวิ่งข้างใช่ป่ะผมเบี่ยงออกมาแล้วทีนี้ผมก็หักเลยทีนี้มันปัดออกมาหักผมก็หักลงไป ครับ
แล้วถึงไอ้ของกลางที่พบกัญญานั้น

หนึ่งสอง

และควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

จุดเกิดเหตุอยู่ข้างโรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม

ใกล้กันพบรถเก๋งจอดอยู่ในสภาพท้ายรถ
มีร่องรอยถูกชน กระจกหลังแตก และเสาหลังคาของร้านถูกชนจนหักหนึ่งต้น ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ รถกระบะขับมาจากชุมชนศรีสา

ทำให้รถกระบะเสียหลักพุ่งเข้าไปชนรถเก๋ง

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ

หมู่สามตำบลสุรศักดิ์อำเภอ
ศรีราชาทำให้นางสาวรัติการ

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังนำของไปส่ง

แต่ขณะจอดรถเปิดสัญญาณไฟรอเลี้ยว
เข้าโรงงาน จู่ๆนางสาวรัติการ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายอานัทอายุ ยี่สิบ ปี และนางสาวมะเมียอายุ สิบเก้า ปีชาวพม่า ที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บนถนนเฉลิมเทพ ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
สายลวดอำเภอแม่สอด หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาป้ายจราจรของกรมทางหลวงตรงจุดกลับรถ

และมีแผลถลอกตามร่างกายหลายจุด
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด

ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์

รถจึงเสียหลักพุ่งชนเสาป้ายจราจร